ความสนุกสนานรออยู่นะครับ
ใครที่รอคอยความสุขสนานกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

รวมรวมความสนุกของทุกการแข่งขันทุกโชว์เลย
และของดีของเด็ดของชาวนครปฐมวันนี้

ติดตามกันเลยกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

ตลอดข่าวสัญจร

ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำ
บล เย้

ลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
วันนี้มีภารกิจท้าทาย
มาให้ชาวนครปฐมได้ร่วมกิจกรรมกัน
แต่ก่อนอื่นเราจะมาลองท้าแขกรับเชิญอย่างคุณแซคชุมแพร
ให้ลองหยิบส้มโอสายพันธองดีออกมาให้ได้มากที่สุด
เพราะในกองนี้ก็ปนกันอยู่ สี่ถึงห้า สายพันธุ์เลยล่ะครับ
โดยคู่ต่อสู้ที่คุณแซคจะต้องเจอนั่นก็คือ
ตัวแทนจากชุมชนที่ปลูกส้มโอมากเป็นอันดับต้นของจังหวัด
ใครแพ้ต้องทานเปลือกส้มโอ
และแมทนี้ก็เดาไม่ยากเลยล่ะครับ
คุณแซคแพ้ไปถึงเก้าต่อหนึ่งลูก
ก็ต้องทานเปลือกส้มโอกันไปตามกติกา
แล้วแซคเป็นไงบ้างแซค

ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาชมกันในวันนี้นั่นก็คือ
วิธีการดูส้มโอพันธุ์ต่าง
ว่ามันต่างหรือมีข้อสังเกตยังไง
ผู้แทนนายกสมาคมส้มโอไทย
มามอบความรู้เรื่องส้มโอว่าเขาดูพันธุ์กันยังไงให้เราด้วยล่ะครับ

แล้วทีนี้ถ้าปอกออกมาเราก็จะไปเจอเนื้อที่เป็นสีชมพูเรื่อๆนะครับ

ใช่ฮะแล้วก็รสชาติหวานฉ่ำ

หวานฉ่ำและพันธุ์ต่อไปก็เป็นพันธุ์ขาวแป้น นะครับ

รูปทรงก็จะแป้นนะฮะต่อมน้ำมันก็จะหยาบหน่อยนะฮะ

ในนี้ก็รูปทรงก็จะทรงสูงหน่อย
ต้มน้ำมันก็หยาบๆแต่ละเอียดนะฮะ เออ
จะละเอียดเขาจะมีความหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะฮะ รสชาติส่วน

อันนี้เป็นพันธุ์ทับทิมสยามมีจุกนะครับ
เป็นมงกุฎเปลือกบางน้ำหนักดีนะครับ นะ ค่ะอ่า
แล้วเนื้อในก็จะละเอียดสีแดง นะฮะ ครับ
ที่แต่ละปีนะฮะส้มโอที่ได้รับความนิยมที่ส่งออกนะครับ
เป็นพันธุ์ทองดีกับขาวน้ำผึ้งนะครับ
แล้วก็พันธุ์ทับทิมสยามก็ได้รับความนิยม นะฮะ ครับ
เราก็จะส่งไปออกไปประเทศจีนนะฮะ
ฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียนะครับ
ปัจจุบันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้ทำสติ๊กเกอร์นครปฐมการันตีขึ้นมาด้วยนะครับ
เพื่อจะการันตีว่าส้มโอมณฑลนครชัยศรีของเรานี้นะครับ
เป็นส้มโอแท้ๆในจังหวัดนครปฐมนะครับ
หนึ่งในชุมชนที่ปลูกเยอะที่สุดนั่นก็คือ
ชุมชนก่อนลัดอีแท่นอำเภอสามพราน
ชุมชนวิถีท่องเที่ยวที่เพิ่งได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
ซึ่งถ้าใครได้แวะไปเที่ยวที่นี่ก็จะได้สนุกเพลินทั้งวัน
ไปกับกิจกรรมชมวิถีชีวิตเปิดเกาะลอดสวนพายเรือเก็บส้มโอ
ชมทาซานปีนหมาก ชิมยำส้มโออาหารถิ่นชนะเลิศ
ซึ่งชุมชนนี้เขาปลูกส้มโอถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยล่ะครับ
วันนี้แหละครับชาวชุมชนเขาก็พร้อมใจกันขนทั้งคนทั้งของดีชุมชนมาร่วมกิจกรรมกับเรา
และยังจัดโชว์รำสวยจากคณะสว
ย่อมาจากยังสาวสวยกันอยู่ทุกวันนี้นะจ๊ะ
จริง ๆ แล้วเป็นโชว์รำสวยๆที่คอยโชว์ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้ชมนี่แหละครับ
โอ้โห นี่ช่างเป็นรถที่

ริงๆ ครับ ถูกต้อง หาแบบนี้ไม่ได้ นอกจากสวยแล้วยัง
สมบุกสมบัติอีกนะฮะ อ้าวไม่ได้มาแค่แม่ๆที่อยู่บนรถเท่านั้นวันนี้มีตัวแทน จาก นี่พ่อ พ่อพ่อพ่ออยู่ตรงนี้

ชวนท่องเที่ยวนะครับอ่าก็จะมีเรื่องของการล่องแพเก็บส้มโอกัน แล้วก็มีเรื่องของการ ครับ
มันแตกต่างจากที่คุณกินไปตอนแรกน่ะครับ
เป็นเป็นเปลือก แล้วเอามาทำอะไร เป็นไงบ้างครับคุณแซคมันแตกต่างจากที่คุณกินไปตอนแรกไหมฮะ โอ้ละมุนลิ้นมากฮะ เคี้ยวง่าย ใช่ครับ เออเฮ้ยมันมันกินได้จริงๆนะ แล้วไม่ขมเหมือนแต่เหมือนตอนแรกด้วยฮะ
นอกจากนี้ยังแปรรูปต่อยอดได้อีกหลายผลิตภัณฑ์

ชาส้มโอบ่มน้ำผึ้งใช้แก้ไอขับเสมหะ
ยังมียาดมพินเซนน้ำส้มโอ

ส่วนด้านความงามก็มีทั้งสครับและโลชั่นส้มโอ
ที่สำคัญเนี่ยเขายังมีเมนูเด็ดอย่างยำส้มโอ
ที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารท้องถิ่นประจำจังหวัด
ครปฐมแสดงว่ายำส้มโอของที่นี่เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
อุ้ยแล้วนี่กำลังใส่อะไรอยู่นะ กะทิค่ะ

ด้วยความที่เครื่องเครื่องยำมันจะมีความแห้งไงฮะ
พอมีกะทิเข้ามามันเป็นตัวทำละลายเล็กน้อยน้ำขลุกขลิก

เสียงนกลงหัวจุกคลุกคลิก

คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ

สมกับที่เมนูยำส้มโอได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดล่ะครับ
และก็ได้เวลาของภารกิจวันนี้แล้วล่ะครับ
น้องแซะกับชาวชุมชนเกาะล้านอีกท่านจะมาร่วมกิจกรรมกัน
ครับผม โอ้ชิงเงินรางวัล สามหมื่น บาท
หมื่นนะคุณแซคเขาได้สามหมื่นจะไปทำอะไร
ก็เงินรางวัลเราจะเอามาซ่อมแซมซ่อมบำรุงรถรางนะฮะ

อ้าว มีแผนแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแซคคุณต้องช่วยปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงนะคะ

ด่านที่หนึ่งเลือกหยิบส้มโอสายพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
จากกองส้มโอที่คละสายพันธุ์ให้ได้สิบลูก
โดยตัวแทนนายกสมาคมส้มโอจะทำหน้าที่ตรวจเช็คทุกลูก
ด่านที่สองลำเลียงส่งต่อส้มโอโดยใช้วิธีโยนส่งสลับฟันปลาสี่คนจนครบสิบลูก
ด่านที่สามช่วยกันปอกเปลือกและแก่ส้มโอทั้งสิบลูก
และด่านที่สี่นำส้มโอที่แกะแล้วมาทำยำจัดแต่งใส่จานส้มโอที่เตรียมไว้แล้วนำไปเสิร์ฟให้ครบสิบจาน
ถ้าทำสำเร็จทันเวลาก็รับเงินรางวัลสามหมื่นบาทชาวสามพราน
และคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
สาม สอง หนึ่ง ไปเลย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

เออ อันนี้ไหมฮะ เอออันนี้ฮะ เออ

อันนี้ไหมฮะ ถูก เอาถูก

ต้องใช่แล้วนะต้องใช่แล้วนะ
ถือว่าทำได้ดีแม้จะมีเลือกผิดบ้างเล็กน้อย

ก็โยนส่งต่อลูกส้มโอทั้งสิบลูกสลับฝั่งไปมา
จนครบส่งต่อไปที่โต๊ะของหน่วยปอกและแก่ส้มโอ
นั่นไงครับพลาดไปแล้วหนึ่งลูก
โยนต่อใหม่ไปต่อได้เลยครับ
โอ้โหรับแม่น ไปแล้วไปแล้ว
เข้าสู่ด่านที่สามด่านนี้ต้องใช้ฝีมือนะครับ
ทั้งการปอกส้มโอที่ต้องกรีดและแงะให้เร็วและไว
แล้วส่งต่อไปทีมที่ต้องแกะเนื้อส้มโอออกมา
เวลาตอนนี้เนี่ยยังทำได้ดีอยู่นะครับ
ส่วนกองเชียร์ชุมชนนี้ก็เรียกว่ามาเต็ม
แบบจ้างสิบเชียร์ร้อยกันเลยล่ะครับ

แกะเนื้อเสร็จทั้งสิบลูกก็ไปต่อกันที่ด่านยำกันเลยครับ
ด้วยความมืออาชีพที่คล่องแคล่วกันเลยทีเดียว
อ้าววันนี้ไม่ต้องจานสวยงามมากก็ได้แม่
เอาให้พอกินได้ก็พอเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
จานที่หนึ่งเสร็จแล้ววิ่งไปเสิร์ฟแล้วล่ะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็ว ไวไวไวไว
เวลาอีกครึ่งนาที
สองจาน

และสิบจานแล้ว

สองนาทีสี่สิบสามวินาที สามหมื่น
ขอบคุณทางตัวแทนชุมชนเกาะลัด

ชาวนครปฐมทุกคนเลย ยอดจริงๆ
ครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่ชนบุรี

สวัสดีครับ
ข่าวสัญจร เฮ ยกตำบล
จบไปแล้ว

และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นาฬิกาเป็นต้นไปพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชนบุรี

เตรียมพบกับดิฉันค่ะ

และอีกหนึ่งคนก็คือคุณชิสา

เนี่ยแล้วยังมีอีกหนึ่งสาวมาร่วมด้วย
ร่วมสร้างความสนุกกับพวกเราก็คือคุณชมพู่ก่อนบ่าย
ค่ะและคุณจะได้เจอกับกิจกรรมแล้วก็เกมมัน
สไตล์ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบลนะคะ
ที่ตลาดนินจานะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ
บ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปมาเจอกันมาเฮกัน
มาลุ้นรับของรางวัลกันเยอะแยะมากมายจริงเจอกันนะ

สาวสนุกสลานกันได้